พลเอกประยุทธ์บอกว่าพร้อม ประชาชนพร้อมไหม นั่นแหละยังไง
อะคือมันมีโพลของสถาบันพระปกเกล้านะคะเขาทำโพลออกมาบอกว่า
ประชาชนอยากจะได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีลองดูโพลที่ขึ้นมาหน่อย
ของสถาบันพระปกเกล้าใช่ไหมฮะ ของสถาบันพระปกเกล้า
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่านี่มันก็คือโพลนะคะคือการสำรวจความคิดเห็น
อันดับหนึ่งเนี่ยนี่ค่ะ คุณทิมพิธาจากก้าวไกล สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อันดับสองคือคุณอุ้งอิงแพทองทานจากเพื่อไทย ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
พลเอกประยุทธ์รั้งอันดับสามนะคะ อยู่ที่ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ ครับ อืม
ต้องต่อแถวไหมโดยมารยาท คุณอนุทิน หกจุดสี่
คุณเศรษฐาหกจุดศูนย์พลเอกประวิทย์สามจุดแปด ค่ะ
คุณจุรินประชาธิปัตย์สามจุดห้า แต่แต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ย อืม
เราไม่มีสิทธิ์ไปไปโหวตเลือกนายกกับเขา สมมติสมมติ นะสมมติ ใช่
สมมุติว่าเรามีการเลือกนายกโดยตรงสมมุติ นะครับเอ่อ ค่ะอ่า
พลเอกประยุทธ์ก็ ต้องแพ้อยู่แล้ว ทีนี้ ถ้าระบบเลือกตั้งสองรอบแบบ อืม ครับ
แบบฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็บอกว่าถ้าเกิดไม่มีใครได้คะแนนเกินครึ่ง อืม
เนี่ยแปลว่าชนะไม่จริง มันต้องเอาที่หนึ่งที่สองมาเลือก ครับ อืม
ปรากฏว่าที่หนึ่งที่สองก็ไม่ได้อยู่ดีนะ คือผมหมายถึงว่า ค่ะ นี่นะฮะ
ผลโพลตรงนี้ใช่ไหม คือถ้าเป็นระบบฝรั่งเศสนะครับ
ก็จะเอาที่หนึ่งที่สองมาเลือก มาชิงดำอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ไม่
มีพลเอกประยุทธ์อยู่ในนั้นอยู่ดี ซึ่งน่าสนใจนะครับนี่ผมนี่เป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้น
ว่าถ้าเราจะเลือกนะฮะ พอดีเห็นโพลเขาชอบถามคำถามนี้มาก ค่ะ
ก็เลยไปสมมติไปต่อซะเลย ใช่ครับ สมมุติว่า ว่าอยากได้ใครเป็นนายก
เอาระบบฝรั่งเศสนะครับคุณพิธากับคุณแพทองธารมาแข่งกันเนี่ย
คนชนะนี่ขึ้นอยู่ที่อะไรรู้ไหมครับ ขึ้นอยู่กับฝ่ายของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
นะครับที่เคยเลือกเนี่ยจะไปเลือกใครระหว่าง เออ
ทากับแพทองทานอ่าแต่ว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย
คือเพื่อจะบอกว่า เอ่อกระทั่งมาที่สองเนี่ยก็ยังไม่ได้อะ อืม
คือมันทำให้เห็นว่า ในช่วงเก้าปีนับตั้งแต่ยึดอำนาจ
ไม่ใช่แปดปีแล้วนะเพราะว่า วันนี้สิบสี่ นะครับ
อีกเจ็ดวันก็ครบเก้าปีของการยึดอำนาจเนี่ยมันทำให้เห็นแล้วไงว่า
ว่ากระแสของสังคมเนี่ยก็คิดว่าพอแล้ว อืม
ผมคิดว่าความว่าพอแล้วเนี่ยควรจะไปถึงสวด้วยนะครับ
เอาง่ายๆทำไมพูดอย่างนี้ ก็เพราะว่า นึกดูสิครับ
นี่ปีที่เก้าของการยึดอำนาจแล้ว แต่สวยังมาเลือกนายกอยู่ ครับ
สวที่เป็นกลไกสืบทอดอำนาจผมว่าข้อนี้ก็เป็นข้อที่
ก็อยากจะบอกสวท่านว่าว่าท่านควรจะจะคำนึงถึงว่านี่ปีที่เก้าแล้ว